เขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในวงเล่าวงสุรา

อย่าไปทวงหนี้อย่าไปทวงเงินอย่าคุยเรื่องศาสนา
เพราะมันจะทำให้ถึงตายได้

ช่างทาสีตั้งวงร่ำสุรากับเพื่อน
พอเมาเสร็จปุ๊บไปทวงค่าแรงกับเพื่อน
เพื่อนไม่ให้เพื่อนบ่ายเบียงสุดท้าย
เอาไม้เนี่ยตีแสกหน้าเพื่อนจนตาย
อย่างที่เขาว่าตอนเมาอย่าไปคุยเรื่องพวกนี้เด็ดขาด
นี่คือตีแสกหน้าคนที่เขาให้ยืมเงินใช่ไหมคะ มัน ถูก

เกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยจัง

นะคุณผู้ชมเมื่อวานตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้น
ตั้งอยู่ในซอยสมเด็จเจ้าพระยาสิบเอ็ดแขวงครองศาลกรุงเทพ
ที่ชั้นหนึ่งก็ไปพบศพผู้เสียชีวิต
คือนายบุญมีวิลัยอายุสี่สิบห้าปี
นอนเสียชีวิตอยู่กลางบ้านเลยครับ
มีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งที่ใบหน้า

พบเป็นท่อนไม้เปื้อนเลือดตกอยู่
แล้วก็มีขวดเหล้าขาวตั้งอยู่ในวงนี้

ผู้ตายเนี่ยเป็นคนในระแวกที่เกิดเหตุ

ก่อนเกิดเหตุคาดว่าผู้ตายกับเพื่อนเนี่ยก็นั่ง
ดื่มเหล้ากันอยู่ตั้งวงกินเหล้าขาวกันอยู่
หลังเลิกงานทาสีเสร็จก็นั่งกินเหล้ากันอยู่นะครับ
พอเมาได้ที่มีปากเสียงกันกับเพื่อนทะเลาะกัน
ถึงขั้นกับลงมือลงไม้ทำร้ายกัน
นายบุญมีคนนี้เสียชีวิตนะครับ
ผู้ก่อเหตุหลบหนีไปไม่ถึงสิบชั่วโมงสุดท้ายมอบตัว
อยู่ที่สพสาขาจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้ก่อเหตุคือนายวัญชัยหรือว่าในดินอินทพันธ์
บอกว่าก่อนหน้านี้นะรู้จักกับ
นายบุญมีผู้ตายเพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
เคยไปรับจ้างทาสีกันแล้วก็ก่อสร้างด้วยกัน
กระทั่งสี่วันก่อนนายบุญมีเนี่ยมาชวนเขาให้ไปร่วมรับงานทาสีบ้านหลังเนี้ย
โดยตกลงจะให้ค่าแรงเขาวันละสี่ร้อยบาท
ตกลงทำงานกันพอครบสี่วัน
นายบุญมีนกลับให้ค่าตอบแทนเพียงวันละสองร้อยอืมอ้าว

ทำไมพอทำงานเสร็จให้สองร้อยล่ะ

ก่อนเกิดเหตุก็ตั้งวงนั่งดื่มสุราเหล้าขาวกันไป

แต่นายบุญมีก็บ่ายเบียงอ้างว่าก็ยังไม่มีเงินให้
ด้วยความโมโหก็เลยเมาด้วยฮะก็เลยลงมือทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ

แต่เมียไม่อยู่บ้านหมดหนทางไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะไปซ่อนที่ไหนก็เลยเดินไปเรื่อย

เดินเท้าไปเรื่อยจนส่างเมาโอ้โหพอส่างปุ๊บเริ่มคิดได้
เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรลงไป แล้วก็เดินมาถึงโรงพักเองอะครับ
แล้วก็มอบตัวเองเพื่อชดใช้กรรมนะตำรวจก็เลยอะเข้าโรงพัก
คือเชื่อว่าทุกคนที่ก่อเหตุเวลารู้สึกตัวเสียใจกันทั้งนั้นแหละ
แต่ว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองเลยไปถึงจุดนั้นเลย